ของเจ้าแหลมศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่นกันบ้างนะครับ
ก็เตรียมที่จะลงแข่งขันชิงแชมป์โลกนะครับ
ก็ได้ให้มีการสัมภาษณ์นะครับ
ก็บอกว่าก่อนหน้านี้นะครับในช่วงเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา
ซึ่งทั้งคู่ เองก็ มีสไตล์ คล้ายการ ชกของเจสซี่โร ดริเกสข้าง เดียวกันเนี่ยมันจะต่อยต่อยง่ายกว่าผมว่านะ

การที่ต้องเจอเจสซี่ที่เป็นมวยถนัดซ้ายเหมือนกันก็ไม่กังวลนะครับ

เพราะว่าคิดว่าต่อยกับมวยที่ถนัดขวาเนี่ยอาจจะยากกว่านะครับ
พิกัดของเขาว่าถามว่าหมัดเขาหนักไหมก็ มันก็หนักใน รุ่น ร้อยสิบแปด ของเขาอยู่แล้วครับผม ก็ถือว่าหนักครับผม ก็ก็ส่วนอะไรนี่ก็คือเป็นมวยฝีมือจริงๆครับแบบ
ผมไม่รู้นะว่ากับเมื่อใช้
วยขวามันต่อยยากหรือต่อยไม่ยาก

แล้วก็ห้ามพลาดเป็นอันขาดนะครับ

ปอนด์ครับกับเจสซี่โรดริเกสเจ้าของแชมป์คนปัจจุบันในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนนี้ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปนะครับ